ไม่มีอะไรผมก็ลุกไปเปลี่ยนที่นั่งไปนั่งบนรถ
ตอนแรกผมจะไปแต่ฝนมันยังตกหนักอยู่
โทรศัพท์ผมก็โทรศัพท์นึกว่าเสียงจากโทรศัพท์

ผมดับเครื่องเลยไงพอแบตแบตเหลือแค่สิบเปอร์เซ็นต์แบตเหลือสิบเปอร์เซ็นต์ผมเลยแบบ ผมก็นั่ง พอบอกตัดสินใจบอกครอบครัวเสร็จก็คือปิดเครื่องแล้วไป ใช่ไม่
ผมผมก็นั่งบนรถเพราะฝนยังตกหนักอยู่ ผมก็นั่งนั่งบนรถปุ๊บแล้ว ตอนนั่งบน
หันหน้ามาทางนี้ แล้วเสียงผู้ชายที่ทักที่ว่าไปไหนอะ เป็นเสียงใครอะ อ่า ก็ไม่รู้ไง

เสียงเด็กก็ก็คุยกันแล้วก็หัวเราะ เด็กแล้วก็มีคนแก่ด้วย เสียง
ผู้ชายกับผู้หญิงคุยกันแล้วก็มีเด็กหัวเราะหัวเราะแต่ไม่ไม่นานแป๊บนึง ครับ หัวเราะเบาๆ
คือตอนนั้นมีเสียงหัวเราะแล้วก็มีเสียงคนคุยกัน
ตัวไปนั่งตรงไหนเสียงแล้วก็ก็ยังคงได้ยินตลอด ไม่ผมได้ยิน
ใส่ใส่หลังออกเลย แต่ออกผมไม่ได้คอย ออกเลย

ศาลา หน้าอบตแต่ฝนมันตกไม่หนัก
มันไม่หนักผมก็มันถ้าขนาดนี้มันคงไม่เปียก
ผมก็มาเรื่อยฝนก็เริ่มเริ่มแรงตรง ไอ้ศาลาหนองทะยิง ครับ

มากเลยผมก็ตอนนี้ไปต่อเปียกนึง ขี่รถมา ก็ยัง อืม

ก็ถามแฟนแฟนก็บอกว่า
อะไรอย่างเงี้ย เสียงเหมือนคนเดินแค่เนี่ยนะ แล้วก็เขาถาม ครับ

เสียงทักอะ เสียงทักผมก็หันไปมอง ครับ

ครับ ตอนแรกผมจะไป แต่ฝนมันยังตกหนักอยู่
โทรศัพท์ผมว่าโทรศัพท์

มันก็ไม่ใช่เพราะโทรศัพท์ผมปิดไปแล้ว ครับ

ตัดสินใจบอกครอบครัวเสร็จก็คือปิดเครื่องแล้วไปเลย
แล้วเสียงผู้ชายที่ทักพี่ว่า

ก็ไม่ มันก็ไม่มันมันก็แบบมันไม่มันไม่ได้ชัดมากนะแต่ว่าเราเรา
รู้สึกแล้วหันไปมอง ผมก็ตอนแรก อืม
คิดว่าคนคนนี้แหละผมว่า ได้คิดว่าเป็นคนบ้านนี้แหละ

ผมก็ลงรถมาแล้วก็หันมองหันมองคนถือคนนี้ไม่มี

ไม่อยู่ละ บนหลังคานี่ได้ยินแล้ว
มีความเชื่อเรื่องผีหรือวิญญาณหรือเปล่าเนี่ย

แต่พอพอเจอกับเหตุการณ์ที่ตัวเอง

กองชูบอกว่า ไปทำทำบุญนะ ไปทำสังฆทานให้เขา ทำบุญ
แล้วที่บอกว่าเอ่อจากการสอบถามเอ่อคนที่เขาอยู่แถวนี้บอกว่ามีการเอาศพมาพักไว้ที่ศาลาตรงเนี้ย
ผู้กองชูบอก ครับ ผู้กองชูเขาบอกเมื่อก่อนเป็นเป็นศาลาพักศพใช่ไหมไม่มีเหรอ
ผมก็ยังไม่เชื่ออยู่ แต่ว่า มันยังไงเราเราผมเป็นคนไม่ค่อยเชื่อ ก็ยังไม่เชื่อ
เรื่องนี้ใช่ไหม แต่ว่าก็ไม่ได้ลบหลู่เลยก็ผมก็ ไปคุยก็ไปถามคน ครับ
แล้ววันนั้นที่ตัดสินใจโพสต์ลง เฟซบุ๊ก นั่นคือ
ก็หลายวันนะเพราะว่าวันนั้นผมฉีดเข็มวันที่เท่าไหร่นะ